ตลอดตลาดมาแล้วค่ะอู้ร้านเมื่อกี้ราคาดีนะเดี๋ยวไปดูกันว่าในตลาดของเราเนี่ยราคาเนื้อเป็นยังไงบ้างนะคะแต่บอกเลยว่าราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะสะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนี่เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ผลไม้กันบ้างค่ะว่าวันนี้มีผลไม้อะไรราคาเท่าไหร่ฝรั่งกิมจูสามสิบสามบาทต่อกิโลกรัมแคนตาลูปสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะมะละกอฮอลแลนด์สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมและชมพู่ทับทิมจันทร์วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม